ไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชครับ
ประตูมีกรอนคนคอนมีปืนนะ
เดือดจริงฮะวัยรุ่นทะเลาะกันหน้าผับครับ
ผับดังด้วยนะฮะคลับ
เก้าสิบเก้า เขาบอกว่าเป็นผับดังของวัยรุ่นเมืองคอนเลย ใช่

ทีนี้ตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยคุณผู้ชม
มีกาดกาดที่จะเข้าไปห้ามเนี่ยโดนลูกหลง

ชุลมุนใหญ่เลยรถก็จอดกันเพียบเลยนะครับเพราะว่าเป็นลานจอดรถ
ร้านนี้อยู่ริมถนนสายพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันตั้งแต่ถนนหน้าผับเลย
วิ่งไล่กันออกไปถึงลานจอดรถ
แล้วก็จะมีกาดของผับสวมเสื้อกั๊กนะคุณผู้ชม
แต่บานปลายครับเหตุการณ์บานปลาย ชุนละมุนเลยครับ
โอ้นี่มือยิงนะมือยิงสีแดงเนี่ยนะพกปืนมาด้วยโอ้โหไปเที่ยวผับพกปืนมาด้วย
คนที่ถูกแทงเนี่ยนะ เขาชักอาวุธปืนยิงสวนไป
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นตามมาหลายนัดทำให้นักเที่ยว
ที่อยู่จุดนั้นแตกคือวิ่งไปคนละทิศคนละทางเลยครับ หลัง
เกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบเจอผู้เสียชีวิต
คนด้วยกัน คือคนมือแทงกับคนมือยิงเนี่ยเป็นคนละฝ่ายกันนะเขาเขาสู้กันนะเขาสู้กันแถวลานจอดรถเลย เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามคนอย่างที่บอกไปสาเหตุสาหัสไปอีกหนึ่งคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
มหาราช มาดูผู้เสียชีวิตหน่อยคนแรกชื่อว่านายจิรโชติศรีณพรหมหรือว่าแจ็คแจ็คอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช
แจ็คโดนฟันที่หัวแล้วก็ท้ายถอย อีกคนนึงอีกศพหนึ่งคือนายนฤปนาถดีหนูหรือว่าหลีอายุ ยี่สิบสาม ปี
หลีเนี่ยโดนแทงเข้าหน้าอกหนึ่งแผล ศพสุดท้ายคือนายสุภาชัย จันคงช่วยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับ
คนนี้เป็นกาดของผับโดนลูกหลงครับโดนยิงเข้าที่ราวนมซ้าย
ส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสเลยก็คือนายนัทธวุฒิเหมกังอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้โดนแทงเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผลด้วยกันครับ
ส่วนที่เกิดเหตุบริเวณลานจอดรถหน้าผับเนี่ย ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอรอยเลือดหลายจุดเลยครับ
อันนี้ไปตอนที่เช้าแล้วนะฮะสว่างแล้วนี่ปืนคนที่ก่อเหตุเขาใช้กัน
นอกจากปืนแล้วมีมีดเดือยไก่อีกหนึ่งเล่มด้วยครับเป็นมีดเล็กแบบนี้

พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิทองทิพย์ครับ
ผู้กำกับสพเมืองนครศรีธรรมราช

ท่านเตรียมทำหนังสือด่วนถึงนายอำเภอเลย
จะให้สั่งปิดผับแห่งนี้เลยนะครับ

รวมถึงทำแผนเผชิญเหตุที่โรงพยาบาลด้วย
เพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
พี่ก๊อฟพี่ปุ้ยเราฟังกันมานักต่อนักแล้วว่า
มักจะมีการเอาคืน มีการแก้แค้นกัน
แล้วดันไปแก้แค้นที่โรงพยาบาลนี่สิ

เขาก็ต้องทำแผนเผชิญเหตุที่โรงพยาบาล

ทีนี้คุณผู้ชม ผับแห่งนี้เนี่ยคลับเก้าสิบเก้ามีรายงานว่า
หนึ่งในหุ้นส่วนหรือเจ้าของเป็นตำรวจนะ

เป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกครับ
แถมคนที่เที่ยวร้านนี้จะรู้กันดีว่า
โอ้ย สู้กันบ่อยต่อยกันบ่อยไฟ่กันบ่อย
ผับแห่งนี้แหละทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งเลย

ส่วนศพของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ตอนนี้อยู่ระหว่างชนะสูตรที่นิติเวศ
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
และจะให้ญาติมาติดต่อรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลได้
ในวันจันทร์หน้าครับหกมิถุนายนนี้ฮะ